มั่นใจมากว่าน้องพอชซ้อมมาเยอะมาก
จับผิดแล้วก็ยังไม่เห็นว่ามีที่ติตรงไหนเลย
อืม ดอยเต่าบ้านเฮากันดาร
ลำบากเหลือเกินตากแดด
หน้าดำ ทนเอา

คำ ทนเอาละนะ

หาเงิน ไอ้หนุ่มดอย

มันเติบเติบ
หน้าฝนเหมือนคนมิกา
มันเติบเติบ

อดอยากแต่เล้าเตย

เอ็นดูน้องพี่จะผัว

หน้าหนาวก็หนาวกันเน็ต

ไหน น้ำกินบ่มี
ดอยเต่าบาเดียวจะเดินซอเปียหาเงินมวนก็ควรจอย
ทางการทำทุนพัฒนาทำให้ไถนาน้ำท่าแสนสบาย
หนทางลาดยางมาต้อย หนทางลาดยางมาต้อย
บ้านป่าบ้านดอยไฟฟ้ามาถึง
ดอยเต่ามันเฮาปะเตียวหมูเฮาเก็บเกียว
ข้าวปลาอาหาร อยู่ดีกินดี น้องปี้สำหาน
ข้าวปลาอาหาร สมบูรณ์พูนผล รัฐบาล
ช่วยเหลือทุกคนบ่อับบ่จน ทุกคนม่วนจอย
เปิ้นแบ่งที่ดิน ทำกินให้หนา เลี้ยงปูเลี้ยงป๋า
ปลูกผักปลูกไม้พี่น้องหมู่เฮาจากดอยเต่าปอย
ขอฮือเขาจอดปิ๊กบ้านเชียเด้อ
ดอยเต่าบะเดียวจะเดินซอเบียหาเงินม่วนอกม่วนจอย
ทางต่างคำจุนพัฒนาทำให้ไทยนาน้ำท่าแสนสบาย
หนทางลาดยางมาตอย
คนต่างลาดยางมาต่อย
บ้านป่าบ้านดอยไฟฟ้ามาถึง
ปิ๊กบ้านเจียเด้อพี่น้องหมู่เฮาไปกินแกงไก่
ใส่ผักก้อย รักจะเบยจะเบย
พี่สนิทปรบมือให้เลยลูกปรบมือให้ก่อน เลยขอบคุณ ครับ
แปดขวบเนี่ยพี่ยังจำได้นะพี่ยังโดนผู้ชายเปิดกระโปรงพี่อยู่เลยลูก

ปีพศไทยก็สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
หนุ่มดอยเต่าเนี่ย release เมื่อ

จริงมั้ย โห ใช่ หนูเกิดปีหนุ่มดอยเต่า
โอ้โหเพลงนี้ทำให้ได้โบนัสไปยี่สิบแปดคะแน
ว้าว อย่าลืมนะครับว่าต้องได้ สองร้อย คะแนนขึ้นไป
จากหนุ่มดอยเต่าอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน

ผมจะทำให้เต็มที่นะครับในรอบหน้า